วันนี้วันพระใหญ่ค่ะดิฉันเป็นอุบาสิกาค่ะ
ก็ต้องมาดูแลงานวัดเล็กน้อยเดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานตัวในวันวิสาขะ
บูชาค่ะวันนี้ใครตั้งใจจะไปเวียนเทียนตอนเย็น
ก็คงจะต้องเปลี่ยนวิธีการนะคะอาจจะต้องเวียนเทียนอยู่ที่บ้าน
ไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมกันอยู่ที่บ้าน
ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะเพราะว่าช่วงเย็นวันนี้
หลายพื้นที่ฝนตกเลยนะคะตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากแผนที่อากาศภาพถ่าย
เทียมกรมอุตุนิยมวิทยาเรายังคงเห็นกลุ่มฝนที่ปกคลุมภาคใต้อยู่นะคะ
เนื่องมาจากว่าบริเวณเกาะสุมาตรานี้มีหย่อมความร้อน
แล้วก็มีลมตะวันออกพัดมาทำให้เกิดฝนฟ้าขนองบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย
แล้วก็ดูเหมือนว่ายังคงเกิดขึ้นในระยะนี้ไปจนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคมกันด้วยนะคะ
ขณะเดียวกันหย่อมความร้อนที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน
แถบภาคอีสานแถวจังหวัดบึงกาฬนครพนมนั้นนะคะ
ก็มีผลเช่นเดียวกันที่ทำให้บริเวณภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
รวมถึงภาคตะวันออกบางส่วนมีฝนตกเนื่องจากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้
วันนี้ภาคต่างจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอย่างไรกันบ้าง
ตรวจสอบข้อมูลการคาดการณ์กันนะคะภาคเหนือแถบจังหวัดลำปางสุโขทัย
พิศนุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์กำแพงเพชรและจังหวัดตากค่ะ
อีสานโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงแถบจังหวัดเลยน้องบัวลำพู
ชายภูมิขอนแก่นนครราชศรีมาบุรีรำสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี
ส่วนภาคกลางนั้นตอนกลางของประเทศนะคะเช่นนครสวรรค์อุทัยธานี
ชัยนาสุพรรณบุรีและกาญจนบุรีมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงได้
ส่วนภาคตะวันออกก็แทบทุกจังหวัดเลยนะคะโดยเฉพาะแถบจังหวัดตราดจันทบุรีค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีเมฆบางส่วนมีพายุฝนฟ้าขนอง
ละสิบของพื้นที่แถบจังหวัดสุราชธานีลงไป
ขณะที่ฝั่งอันดามันนั้นนะคะจะมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองมากหน่อย
ถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนับ
ตั้งแต่จังหวัดระนองไปจนถึงจังหวัดสตูนค่ะแล้วก็จะมีฝนตกเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนจัดนะคะอุณหภูมิประมาณสี่สิบองศาค่ะ
แต่ว่าก็มีโอกาสเกิดฝนได้เนื่องจากว่าเมื่ออากาศร้อนมาปะทะกับลมเย็นนะคะ
ก็ทำให้เกิดฝนได้เช่นเดียวกันโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ
แต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกหนักมากพรุ่งนี้เตรียมรับมือกันอีกครั้งด้วยค่ะ
ส่วนตอนนี้ถึงเวลาที่ที่ฉันต้องไปรีบปฏิบัติหน้าที่ก่อนแล้วที่จะรีบกลับบ้านกันนะคะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ